พาคุณผู้ชมไปทำบุญกันบ้างดีกว่า

อย่างพี่หญิงทิติการเองเนี่ยล่าสุดขึ้นเหนือจ้า
ไปแอวเหนือแล้วก็แวะไปทำบุญที่วัดคันธาราม

เป็นวัดที่พี่หญิงเนี่ยเขาเคารพสัทธามากนะคุณผู้ชม

จะเรียกว่าเป็นลูกศิษย์วัดนี้ก็ว่าได้

เดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นจะเห็นภาพนะ
ว่ามันมีรถรถตู้

แว๊บก่อนหันก็หันก็ แม่นแล้วเจ้า อันนี้คือเลขทะเบียนรถตู้ หนึ่งเก้าสามห้า
รถตู้คันนี้คันงามที่พี่หญิงก็นั่งไป

เก็บทดไว้ในใจนะเจ้า
มาแต่ละทีพี่หญิงบอกว่าโหมาถึงเจียงใหม่
ก็ต้องมากราบไหว้ขอพรองค์ท้าเวสวันค่ะ
ชีวิตมันจะได้ปังชีวิตมันจะได้ดี
ซึ่งองค์ท้าเวสุวรรณที่นี่นะคุณผู้ชมนะ

เห็งให้ปังให้ดังให้รวยต้องมาขอที่นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ

เอาหน้าผากไปจรดกับปลายนิ้วขององค์ท้าเวสวัน

แล้วก็มีการถวายน้ำมันตะเกียงเสร็จสับ
รวมถึงยังร่วมถวายปัจจัย

เพื่อเอาไปซื้อผ้าอ้อมสำเร็จรูปค่ะ

เขาจะนำไปบริจาคให้กับผู้ยากไร้ต่ออีกทีนึง

ใช่ถือว่าเป็นบุญใหญ่เลยนะคะ
แหมมาทำบุญเซ็ตใหญ่โตขนาดนี้
มาดูกันช้าชัดนะคุณผู้ชมเนอะ

เลขจากพี่หญิงเลขทูปคือ
ส่วนเลขทะเบียนรถตู้ที่พี่หญิงนั่งไปก็คือหนึ่ง

ใช่เก้าสองศูนย์เห็นไหม
นี่ไงฉันบอกแล้วฉันจดไว้

มันมีตัวเลขแบบซ้ำย้ำกันอยู่

หลายคนบอกว่าอุ๊ยเลขแม่เพิ่งไม่ออกเลย

ตามหมดนะจ๊ะหนึ่งสามก็ตามนะจ๊ะแล้วมัน

แต่หมายความว่าเลขที่มันมีข่าวที่เรานำเสนอช่วงนี้
มันเป็นเลขซ้ำกับก่อนอันนี้เยอะ
ของพวกนี้ต้องเก็บสถิติคุณผู้ชมค่ะ

รวบรวมมาให้ไปหมดแล้ว ใช่

ใช่ไหมเจียงใหม่เจ้า มาที่เลยค่ะ บ้านคอยเองศรีสะเกษกันเอง
ต้องเกรงใจกัน แม่ฮันนี่ศรีอีสาน ตามนักร้องลูกทุ่งสอง
สาว entertainer ของเราลูลูล่าลา

น้ำตาหล่นบนขอบเตียง

พวกเธอเนี่ยไปแสดงคอนเสิร์ตที่จังหวัดศรีสะเกษ

ก็เลยแวะไปไหว้ขอพรกันที่แม่สารแม่ฮันนี่

ซึ่งสาวลาล่าก็ได้นำน้ำหอมแบรนด์ของเธอมาฉีด

ส่วนใครที่รอเลขสาวลาล่า

ซึ่งเลขทูปที่เธอจุดได้ก็คือ
ศูนย์หนึ่ง สองศูนย์อีกแล้ว

ตาดีได้ตาไร้เสียแล้วของแบบนี้

ศูนย์หนึ่ง แต่ก็แล้วแต่ว่า

ใดก็ขอให้รวยปัง
นะคุณผู้ชมในระหว่างที่พี่แจ๊คจด

ไปกันที่บ้านหลังงามของว่าที่เจ้าบ่าว

ปล่อยผ่านเลขที่บ้านของณเดชน์

ใช่คือจะมีสัตว์แปลก

โชคโชคโชคเด้อ

เอาล่ะสามโชคเลยนะคุณผู้ชมค่ะ

คตามคำอวยพรของแม่แก้วอะเนาะ
ก็เข้ามาถามว่าบ้านหลังใหม่นี้
ถ้าจำไม่ผิดเลขที่หนึ่งหกแปดแมนบอร์
สวยนะจะใช่หรือไม่ใช่คุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เรามีคลิปยืนยันวันทำบุญขึ้นบ้านใหม่เมื่อวันที่หกมีนาคมนะคะ
นอกจากบอกเลขที่บ้านแล้ว
หนุ่มณเดชน์เขายังพูดว่าอะไรอีกลองไปฟังหน่อยค่ะ กราบทวยเทพเทวาได้จงเปิดทางแห่งขุมทรัพย์ณบ้านหลังนี้เลขที่หนึ่งร้อยหกสิบแปด ให้
แล้วเจ้าของบ้านเขาก็ขอพรองค์เทพเทวาเทวดาฟ้าดิน

ดังนั้นคุณผู้ชมเลขที่บ้านหนึ่ง

เขาจะเป็นคนที่จดทุกตัวเลข
แล้วเขาก็จะเอามาวิเคราะห์ว่าเลขตัวไหนที่มันซ้ำกันเยอะ
เลขตัวไหนที่เขาชอบคือเขาจะไม่ได้ซื้อแต่ว่า

ค่ะแต่ถ้าว่า ช่วง ใด โชว์ให้คุณผู้ชม ดูหน่อยว่ายาวแค่ไหนแม่
ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มานะคะ ตอนนี้ก็ถึงวันที่

อีกไม่กี่วันแล้วนะคุณผู้ชมดูเอาเถอะ
จดไว้ทุกวันเดี๋ยวใกล้วันวันที่สามสิบใช่ไหมคะเดี๋ยว
ให้แน่นอนนะคะแฟนไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าจดจริง

ดิฉันก็บอกว่าถ้ามีเลขก็ฝากผ่านเราได้นะคะ

จะได้เป็นการแบบแบ่งปันฝึกสมอง